ใครที่เข้าห้องน้ำทำธุระไม่ว่าจะเบาหรือหนัก
โดยเฉพาะห้องที่มีชักโครกใช่ไหมเวลาเรานั่งชักโครกเรียบร้อยแล้ว
เรามักจะวางของไว้ตรงฝาฝาชะโครกนะครับ

ว่าจะวางโทรศัพท์มือถือหรือสาววางกระเป๋าไว้เลยวางถุงอะไรไว้เลย
ทีนี้แหละครับระวังไว้อาจจะมีมือไม่ดีเอื้อมมาขโมยกระเป๋าของคุณในห้องน้ำก็ได้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งไว้ได้
ก็คือนายสหชาติรัศมีเดือนเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุลักษัพในห้องน้ำ
ห้างสรรพสินค้าย่านราชดำริ ก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพแล้วครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าเข้าห้องน้ำในห้าง
มีเงินสด สองพันห้าร้อย บาท วางไว้อย่างที่ผมบอกไว้ด้านหลังนะ
หลังจากทำธุระเสร็จแล้วนะครับหันควับไปอีกที
อ้าวกระเป๋าที่วางไว้มันหายปริศนาไปไหนได้
เนี่ยคุณสังเกตไหมว่าที่ที่เขาทำในห้องน้ำให้วางของได้เนี่ย
มันจะอยู่ค่อนข้างสูงหน่อยใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะว่าจากห้องข้างนะ
ถ้าเกิดว่ามันมีการเอื้อมมาหยิบได้เนี่ยเพราะว่ามันสูงไง
เอื้อมมือหรือเอาอุปกรณ์มาเกี่ยวเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นไปได้นะครับ
บางที่ที่มีที่วางของให้ข้างหลังนะฮะก็จะสูงหน่อยใช่ไหม
ที่ไม่มีที่วางของเราก็วางบนเหมือนฝาชะโครกนะครับ
คราวนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
เราไปดูบรรยากาศช่วงการทำแผนกันหน่อยฮะ
ผู้เสียหายไม่รู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ใช่ไหมผู้เสียหาย
เอาผู้ถ่ายถ่ายตรงนี้ถ่ายตอนที่มันปีนเนี่ย ที่ของเนี่ย
นายสหชาติก็ยอมรับสาภาพนะครับว่าก่อเหตุจริงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ห้างย่านราชดำริ
แล้ววันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็ก่อเหตุอีกครั้งนะครับ
โดยครั้งนี้เป็นผู้เสียหายอีกรายที่เข้าห้องน้ำโดยได้แขวนกางเกงไว้บนราวในห้องน้ำ
นายสาชาติบอกว่าเมื่อสบโอกาสก็เอื้อมมือล้วงเอาโทรศัพท์มือถือจำนวนสองเครื่องในกางเกงแล้วหลบหนีไป
แต่คราวนี้ผู้เสียหายรู้ตัวตะโกนขอความช่วยเหลือให้คนในห้องน้ำ
ให้รอปภให้เจ้าหน้าที่ให้ทุกคนมาช่วยหน่อย
แล้วก็คือผู้เสียหายก็ไม่กล้าวิ่งออกจากห้องน้ำ

ใช่ทีนี้รอปภเองก็วิ่งตามจับตัวไม่ทันใช่ไหม
นายสหชาติเขารับสารภาพนะเวลาที่เขาจะก่อเหตุเนี่ย
เขาจะปีนเหยียบชั้นวางของในห้องน้ำที่อยู่ติดกันเนี่ยเพราะมันสูง
แล้วก็เอื้อมมือไปเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายที่กำลังทำธุระอยู่
แล้วก็ตัวเขาแขนขายาวเหมือนกันนะ
ใช่เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้คุณเพราะว่ามันง่าย
อย่างน้อยคนที่เข้าห้องน้ำอยู่
อาจจะก้มเล่นโทรศัพท์อยู่หรือไม่ทันระวังตัวเวลาที่เขาหยิบของจากด้านหลัง
ต่อให้รู้ตัวก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ากว่าจะตามออกมาได้กว่าจะนุ่งกางเกงเสร็จเนี่ย
ตัวเขาก็จะวิ่งหนีไปแล้วทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งด้วย

ตำรวจสืบสวนทราบว่านายสาชาตินำโทรศัพท์ที่ได้มา
ไปขายที่ร้านขายโทรศัพท์แห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทห้าสิบ
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
แล้วก็นายสาชาติให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุลักษัพในห้องน้ำมาแล้ว ห้า ครั้ง
ตำรวจจึงแจ้งข้อหารักทรัพย์หรือรับของโจรนะครับ